ได้ข่าวว่าเออเนี่ยพี่จะไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ?

อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะวางไมค์
หันไปลุยงานเกษตรที่ตัวเองรักแบบเต็มตัวเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมีโอกาสเจอเจ้าตัวก็เลยขอถามอีกครั้งนะพี่ไมค์
เปลี่ยนใจไม่พักเสียงแล้วหรือเปล่า
แต่พี่ไมค์เนี่ยกลับตอบมาแบบเอาอึ้งเหมือนกันนะ
เพราะว่าเจ้าตัวเผยว่าปีหน้าพี่ก็วางไมค์แล้ว
การวางไมค์มันมันมีแพลนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
แต่ว่าจริงแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าวางทั้งหมดเพียงแต่ว่าก็มีกิจกรรมบ้างนะครับ
อาจจะเป็นปีหน้าครับ ครับ
เพราะว่าก็คุยต้องคุยกับทางทางสังกัดด้วย
อายุของการทำงานการร้องเพลงมันมีจำกัดอยู่แล้ว

ฉะนั้นแล้วว่าถามว่าเราจะมาร้องเพลงอายุมันก็ตอนนี้ก็ห้าสิบสี่แล้วอะ

เพียงแต่ว่าเราเราก็อาจจะทำรายงานเสร็จถามว่าทาง
เราก็สามารถที่จะมา ทำงานร่วมกันได้หมด

สบายใจไงลูกสาวเรียนจบแล้วเมืองนอกเมืองนานะคุณพ่อเลยขอวางไมค์หน่อยนะจ๊ะ
เห็นว่ามีธุรกิจน้ำปลาร้าด้วยไปได้สวยเลย
รวยพูดคำเดียวรวย